เป็นปกติที่คนดูแล้วอยากจะรู้ว่าเกิดขึ้นที่ไหน
บอกว่าเป็นการเข้าทรงพญานาคในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ท่าทางเป็นแบบนี้ใส่ชุดขาวแบบนี้แล้วก็มาเข้าทรงเลื้อยไป
เลื้อยมาแล้วก็แลบลิ้นด้วย

เขาบอกเป็นพญานาคนะ ดิฉันพอนึกภาพคอมเมนต์ออกเลยตอนนี้

อ้าว อันนั้นไม่ใช่ค่ะ อันนั้นไม่ใช่ สุนัขสุนัขงงสุนัข
นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปที่เขาแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า

เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว

มันนานมาแล้วและตอนนั้นทำไป

ไม่อยากให้เอามาแชร์อีกนะคะคลิป
คลิปนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสำรวจพื้นที่

คือพื้นที่บ้านข่อยงามหมู่ที่สี่ตำบลดงใหญ่

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ถนนตรงนี้

ตรงนี้น่าจะมีพญานาคดันพื้นขึ้นมา
คือถนนแยกใช้ถนนไม่ได้ไม่เท่าไหร่

กลัวว่าพญานาคจะอยู่ใต้พื้นถนน

ใช้ความเชื่อแต่ว่าไม่ได้ใช้หลักวิทยาศาสตร์มาจับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าอะงั้นพาพญา
ขึ้นมาแล้วก็มาประทับอยู่ที่นี่ที่ศาลไงประมาณนี้แล้วเขาย้ำว่ามันเป็นเรื่องเก่ามาแล้ว
เพิ่งเอามาแชร์อีกครั้งในโลกโซเชียลมีเดีย
ส่วนคำถามที่เกี่ยวกับ

เจ้าหน้าที่กองช่างขององค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่
ซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้ว

ได้ตามปกติฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งนะคะ สามปีที่แล้วเพิ่งมาลงคลิปใหม่ครับ
เพิ่งเจอวันนี้เหมือนกันครับ อืมพบมันเป็นภาพเก่าใช่ไหมครับ
ครับเป็นภาพเก่าครับเป็นภาพเก่าเมื่อก่อนก็ใช้อายุ
ก็มาทำพิธีกันเป็นถนนชนกันแล้วมันมันเกิดการเกิดการอะไรล่ะ
คล้ายๆกับว่าถนนมันดีดตัวขึ้นนะดีดตัวขึ้น ยกสูงคนก็คิดว่าเป็น
เรื่องต่างไป ก็เลยลองมาทำพิธีกันพอพอหายคล่องใจกัน
ตอนนี้ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วครับตามที่เห็นนี่แหละครับ
ก็ประมาณสักสองเมตรแค่นั้นเองครับ เหมือนที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสรุปไป

ก็ทำเหมือนกันทำทั้งสองด้านควบคู่กันไป
เพื่อความสบายใจของคนที่อยู่แถวนั้น
สรุปคือตอนนี้ถนนก็ใช้การได้ปกติ

แต่ว่าศาลก็มีชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้น
ไปไหว้กลับไหว้ขอพรตามปกตินะคะ